คุณผู้ชมครับดูความคืบหน้าการหาสาเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ
เรือให้บริการนักท่องเที่ยวไปชมวิวทิวทัศน์
ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาหน่อยนะฮะ
เมื่อวานนี้ใครเห็นภาพเห็นคลิปก็บอกว่าโอ้โหตกใจ ใช่

ลมแรงคลื่นแรงด้วยนะครับ
เมื่อวานนี้แล้วอยู่ดีก็ค่อยจมลงค่อยจมลง
เขาก็รีบไปยังท่าเทียบเรือของบ้านหลังหนึ่งแถวนั้น ใช่ค่ะ
นักท่องเที่ยวผู้ที่อยู่บนเรือเนี่ยหกสิบคนได้
ผู้ชมครับแถวแถวบ้านหลังหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้กับสะพานพระปกเกล้านะครับเป็นท่าเทียบเรือของบ้านหลังนั้น
ท่าเทียบเรือส่วนตัวนะครับ น้ำทะลักเข้าใต้ท้องเรือจนเรือเอียง
ปตันก็นำเรือเข้าเทียบท่านะครับ นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
สองสิงหาคมนะครับ เรือลำนี้คือเรือไฮซีซั่นนับรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย
ต่างประเทศมาหกสิบคนนะครับจากท่าเทียบเรือของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ถนนพระรามสามนะครับมีกัปตันเรืออีกหนึ่งคน
แล้วก็ช่างเครื่องอีกหนึ่งคนพนักงานให้บริการบนเรืออีกห้าคนนะครับ
ผู้โดยสารอีกหกสิบคน ร่องเรือดูทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เรือค่อยจมลงแล้วก็จมทั้งลำตอนทุ่มหนึ่งนะครับ
โชคดีที่ขึ้นกันได้ทันนะคนถ่ายคลิปเนี่ย
เป็นชาวเมียนมาทำงานอยู่แถวสนามกีฬาริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้จุดเกิดเหตุ
ถ่ายคลิปได้นะครับบอกว่าตอนนั้นอยู่ริมน้ำพอดีนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปช่วยเหลือกันนะครับ
ช่างเครื่องเรือนะครับบอกว่าอุบัติเหตุครั้งนี้น่าจะเกิดจากเครื่องสูบน้ำไม่ทำงาน
เพราะว่าน้ำเข้าเรือเยอะมากเครื่องสูบน้ำระบายไม่ทัน
คงจะมีปัญหาเกี่ยวกับปั๊มนะปั๊มของเรือเนี่ยนะครับปั๊มน้ำเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับ
น้ำมันมันมันไม่สูบออกถ้าสูบออกมันจะไม่มีมันจะไม่มีท่วมเรือ
เพราะระบบระบบเขาเขาทำมาตรฐานอยู่แล้วเพราะถ้าน้ำระดับนี้ปุ๊บมันก็ดูดออกดูดออกดูดออก

ถ้าเรือสมมุติว่าเราไม่ได้ออกวันหนึ่งก็ต้องดูคนดูแลเรือก็ต้องมีอยู่
เรื่องทางคดีเนี่ยไม่มีใครบาดเจ็บเสียชีวิตอะไรก็จริงแต่ต้องตรวจสอบนะฮะ
สนปากคลองศาลก็จะสรุปคดีอีกครั้งนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับส่วนเรื่องของเรือเดี๋ยวต้องรอกรมเจ้าท่ากับเจ้าของเรือ มากู้ขึ้นมาตอนนี้ยังจมอยู่ที่ท่าเทียบเรือส่วนตัวของเขาตรงนั้น